คุณผู้ชมไปที่จังหวัดกาญจนบุรีก่อน
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่จุดตัดทางรถไฟ
เชื่อว่าหลายคนโดยเฉพาะต่างจังหวัดอาจจะมีประสบการณ์นี้
เพราะว่าบางพื้นที่มันไม่ได้มีที่กั้น

แต่หลายคนคุณผู้ชมที่ผ่านจุดตัดทางรถไฟที่จังหวัดกาญจนบุรีจุดนี้

ปรากฏว่ามีรถคันหนึ่งขับแล้วรถมันเหินกระโดดขึ้นมา
ท้ายที่สุดนะคะมันเหวี่ยงไปชนเสาไฟฟ้า

มันก็เหวี่ยงกระแทกตรงมุมของคนขับพอดี

เสาไฟฟ้าเนี่ยหักงอแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนแล้วก็บาดเจ็บอีกหนึ่งคน
เหตุการณ์นี้อยู่บริเวณหน้าร้านขายรถยนต์มือสอง
ใกล้เคียงทางเข้าสะพานข้ามแม่น้ำแขว
ตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ครับ
ผู้ชายที่กระเด็นออกมานอกรถเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เป็นผู้ชายที่เรียกว่าได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
แล้วก็ยังมีอีกคนนึงก็คือเสียชีวิตติดอยู่ในซากรถเลย
พอตำรวจสพเมืองกาญจนบุรีเจ้าหน้าที่มูลนิธิพิทักการมาถึง
ก็พยายามช่วยเหลือแต่ก็ไม่ทันนะคะ
เนี่ยค่ะต้องเอาเครื่องตัดถ่างมางัดร่างผู้เสียชีวิตออกมา
ไม่แค่นั้นสิคุณผู้ชมดูสภาพรถพังยับเยินจริงนะ
เสาไฟฟ้าก็เสียหายด้วยเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องประสานการไฟฟ้ามาตัดกระแสไฟ
นำรถเครนมายกเสาไฟฟ้าออกใช้เวลาสองชั่วโมงค่ะ
กว่าจะนำรถออกมาจากเสาไฟฟ้าได้
แล้วก็นำร่างผู้เสียชีวิตที่ถูกอัดติดอยู่กับที่นั่งออกมา
ทุลักทุเลเลยอะค่ะ ทราบชื่อผู้เสียชีวิตนะคะ
คนขับก็คือสิบตรีธีธนสารดุงศรีแก้วอายุยี่สิบห้าปี
ผู้บาดเจ็บคือสิบตรีสริทชัยเชียงพินอายุยี่สิบสี่ปี
ทั้งสองนั้นเป็นทหารสังกัดกองพลทหารราบที่เก้าค่ายสุรศรีกาญจนบุรีค่ะ
หลังเข้ารับการรักษาเรียบร้อยแล้วสิบตรีสริทให้ข้อมูลกับตำรวจ
เขาบอกว่าเดินทางมาจากบ้านพักในค่ายทหารมาพร้อมกับผู้ตายนี่แหละค่ะ
ขับรถมุ่งหน้าไปที่ตลาดสดเทศบาลเมืองกาญจนบุรี
ขณะที่กำลังขับรถแล่นผ่านทางรถไฟช่วงถนนจุดตัดทางรถไฟอะค่ะ
จู่รถมันเหินลอยจากพื้นถนนแล้วก็เสียหลักเซไปที่ฟุตบาท
แล้วก็อัดเข้ากับเสาไฟฟ้าอย่างจังนะคะ ส่วนเจ้าของร้านขายรถยนต์มือสอง ครับ
บริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลบอกว่าจุดนี้มักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
แล้วส่วนใหญ่นะก็เป็นรถของคนต่างถิ่นที่เขาไม่ทราบว่า
ตรงนี้มันมีจุดตัดทางรถไฟก็คือขับมาด้วยความเร็ว
พอมาปุ๊บมันชะลอไม่ทันแล้วมันเป็นเนินนะคะ
รถก็เลยเหินก็เลยเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
รถที่มันเหินขึ้นมาเนี่ยมันจะบังคับทิศทางยากนะ
ลำบากจริง มันไม่เหมือนในหนังนะที่มันจะลงปุ๊บแล้วมันก็พุ่งตรงไปได้
บางทีบังคับทิศทางไม่อยู่มันเอ็นออกด้านข้าง

รถไฟหรือเปล่าการทางหรือเปล่ายังไงทำป้ายหน่อยนะคะ
เตือนกันหน่อยยังไงก็แล้วแต่ไม่มีใครอยากให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้

แบบนี้ก็ทำให้สูญเสียทั้งทรัพย์สินแล้วก็ชีวิตด้วยนะคะ